คุณผู้ชมฮะนี่ยังไม่รู้ชะตากรรมอีก ยี่สิบสาม กำลังพล

แล้ววันนี้นะฮะเขาบอกว่าจะมีการสำรวจใต้น้ำ
บริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
เพื่อสำรวจว่าจะมีคนติดค้างอยู่ภายใน
จะมีกำลังพลติดค้างข้างในหรือเปล่านะครับ
คือตอนนี้นะฮะเรือหลวงบางรจันทร์ได้เดินทางจากสมุทรปราการ
มาถึงพื้นที่บางสะพานของประจวบคลีขัน

เข้าเทียบท่าที่ท่าเรือเอกชนแล้วนะฮะ
เตรียมพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ
ภารกิจของเรือหลวงบางรจันทร์ก็คือนี่ฮะ
ข้างในบ้าง เนี่ยมันสามารถสแกนลงไปลึกได้ สี่สิบ เมตรเลยนะคะ มีผู้ที่ติดค้างอยู่หรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีการวางแผนในการกู้เรือต่อไปนะครับ
นี่สำหรับภารกิจของเรือหลวงบังละจันทร์นะครับ
ส่วนอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับ
ว่ามีชาวประมงของอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
ออกเรือไปแล้วไปพบทุ่นกลมสีขาวขนาดใหญ่นี้

ที่ติดอยู่ที่ส่วนสูงที่สุดของเรือหลวงสุโขทัย
และหลุดจากเรือหลวงสุโขทัย
ลอยห่างจากฝั่งของรอยต่ออำเภอละแม
กับรอยต่ออำเภอหลังสวนที่ชุมพร
ห่างไปประมาณสิบกิโลเมตร
ตอนนี้มีความพยายามจะลากทุ่นหรือว่าโดมเรด้านี้เข้าฝั่ง
เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเป็นของเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่
ส่วนนี้อันนี้ชัดเจนว่าเป็นของเรือหลวงสุโขทัยฮะ
นั่นก็คือการที่ชาวประมงได้ไปพบแพร่ชูชีพหนึ่งหลัง
แล้วก็เขียนข้อความชัดเจนรอลอสุโขทัยนัมเบอร์สามเนี่ยครับ
มีถุงยาหนึ่งถุงโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
แล้วก็จะมีการลากแพรยางนี้มาเข้าฝั่งที่ชุมพรวันนี้นะครับ
ชุมพรถือว่าเป็นพื้นที่เขตรอยต่อที่จุดเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ
แล้วก็เป็นทิศทางที่กระแสลมแล้วก็คลื่นจะไหลซัดเข้าหาฝั่ง
ดังนั้นอย่างที่บอกไปตอนนี้ทางริมฝั่งที่ชุมพร
ก็กำลังมีการออกราดตระเวนเผื่อว่าจะมีอะไร
ลอยกลับเข้ามาติดฝั่งที่จังหวัดชุมพรนะครับ
ส่วนบรรยากาศในการตามหาบุคคลผู้สูญหายอีก ยี่สิบสาม บุคคล
คุณผู้ชมฮะศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้ากองทัพเรือ
บริเวณท่าเรือของบริษัทท่าเรือประจวบ
วันนี้มีญาติผู้สูญหายมาติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ
แม่ของพลทหารสิทธิพงศ์หงทองเดินทางมาจากกำแพงเพชรนะครับ
คุณแม่สาคอนพุทธดีมาติดตาม
แล้วก็นี่พาแฟนสาวของพลฐานสิทธิพงศ์มาด้วยจุดทูบ
บอกขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับได้เปิดทางค้นหาพลทหารสิทธิพงศ์ให้เจอโดยเร็ว
ตอนนี้เฝ้ารอข่าวลูกชายมาสามวันแล้วเข้าสู่วันที่สี่
ยังหวังว่าลูกชายจะปลอดภัย
แล้วก็แม่เล่าเรื่องชีวิตของลูกชายบอกเพิ่งติดทหารมาสังกัดทหารเรือ
แล้วก็เชื่อว่าไปปฏิบัติภารกิจครั้งนี้

ลูกชายบอกว่าจะได้กลับบ้านภายในสิบห้าวัน
คุณผู้ชมแต่ยังไม่เจอนะครับ
ส่วนเรื่องเสื้อชูชีพนะแม่บอกว่าไม่ติดใจนะ
แต่เชื่อว่าหากลูกชายไม่ได้สวมเสื้อชูชีพขณะเกิดเหตุ
ก็น่าจะมีเพื่อนคอยช่วยพยุงและรอดชีวิตนะครับ
เขาสิทธิพงศ์ให้เขาตะโกนดังอย่ามัวแอบอย่ามัวเล่นอยู่
แล้วก็มาแม่มารอทุกวัน ให้เขาขึ้นมาเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะแม่หนูมีรายชื่อมา เสริมภารกิจนะ หนูจะได้ไปภาคใต้นะแม่มาหนูมาได้สามวันนะ ก็บอกอยู่ค่ะก็ยังบอกอยู่ก็ยังให้พรเขาอยู่ถึงน้องจะไม่ได้ชูชีพแต่ว่าชุดนายทหารที่ได้ชู
นี่ฮะเป็นแม่ของกำลังพลที่ศูนย์หายไปนะครับ
ขณะที่หนึ่งในผู้สูญหายฮะ
ก็คือต้นเรือพลับนาวาตรีพลรัฐศิโรดมนะฮะ

ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการแชร์ข้อมูลออกมาว่า

ในการที่จะช่วยคนช่วยลูกน้อง
ขึ้นมาจากน้ำตอนที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ

เคยร่วมแสดงภาพยนตร์สั้นวันกองทัพเรือ

โดยต้นเรือพลับแสดงเป็นต้นปืนกี้
ทหารเรือที่มีอุดมการมุ่งมั่น
กับหน้าที่ในการปกป้องรักษาทะเล

ซึ่งประจำอยู่ที่เรือหลวงตากศิลป์
แล้วก็ได้ช่วยชีวิตสาวน้อยผู้ประสบภัยทางทะเลนะครับ
หลังจากนั้นคุณที่ร่วมแสดงภาพยนตร์สั้นของฐานเรือ
ทำให้ต้นเรือพลับโด่งดังมากยิ่งขึ้นด้วย
ซึ่งจริงแล้วมันเหมือนชีวิตจริงของต้นเรือพลับเลยนะ
ที่ทำงานเพื่อรับใช้ชาติจริงนะครับ
อันนี้ก็คือกิจกรรมหลังเลิกงานครับ

คนที่เสียสละของทหารก็ครอบครัวทหารครับ
อย่างน้ำมะกอกอยู่เรือลำนี้มาเก้าปีแล้ว
ในวันที่คนในครอบครัวน้าป่วย
น้าออกอยู่ในทะเลแทบไม่ได้กลับไปเจอครอบครัวเลยครับ
รักไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
ว่าทหารเรือทะเลเรือลบ

ไม่ว่าจะเป็นการรบการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล
หรือว่าการได้ช่วยเหลือประชาชน
เราต้องทำกันทุกลมหายใจครับและพลาดพลั้งไม่ได้
ไม่ว่าเรือของเราจะอยู่ที่ใดในทะเลนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์สั้นวันกองทัพเรือนะ
ที่ต้นเรือพลับได้ร่วมแสดงแล้วก็ได้แสดงให้เห็นถึง
ของทหารเรือนะครับ คุณผู้ชมฮะส่วนเพจเรือหลวงกระบุรีฮะโพสต์ภาพเข้ากล่องที่มีข้อความเขียนไว้หน้ากล่องเช่นขอให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงนะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ

นี่คือกำลังใจเต็มเปี่ยมขอบคุณชาวบางสะพานจังหวัดประจวบนะครับ
ที่ได้เป็นกำลังใจเอาข้าวเอาน้ำ
ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนในการปฏิบัติภารกิจ

เห็นถึงน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยทิ้งกัน
อกจากนี้ยังมีโรงแรมในพื้นที่บางสะพาน
โพสต์มอบห้องพักให้ฐานเรือที่เดินทางมาช่วยเหลือ
และปฏิบัติภารกิจในการค้นหากำลังพล
จากเรือหลวงสุโขทัยให้พักฟรีจนกว่าจะเสร็จภารกิจ

เป็นน้ำจิตน้ำใจของคนในพื้นที่นะครับ
ส่วนเรื่องของการเคลื่อนร่างของกำลังพล
ที่เสียชีวิตทั้งหกนายจากมูลที่สว่างราชสัทธาธรรม
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีขัน
เราให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันไปแล้ว

ไปสนามบินกองบินห้าอ่าวมะนาว
เพื่อที่จะนำร่างขึ้นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศนะครับ
เดินทางไปที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ

และแน่นอนก็จะมีทหารกองเกียรติยศ
จากกองทัพและกำลังพลนะฮะ
ร่วมในการที่จะรับร่างนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการนำไปที่วัดคุณ
แล้วก็จะประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตส่งมอบให้กับครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดต่อไปนะครับ

ภารกิจการค้นหาเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็จะมีความช่วยเหลือมาจากทั้งภาคเอกชนภาคประชาชนค่ะ
อย่างกลุ่มเพื่อนของผู้กำกับที่สพมาพอมริตที่ชุมพรเนี่ยนะคะ
เอาเจสสกีมาเลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่แหละ

คือชุมพรตอนนี้ต้องค้นหาตามชายฝั่ง

เพราะว่าถ้าดูจากทิศทางของคลื่นแล้วก็กระแสลมนะฮะ
จะมาทางนี้รวมถึงมีชาวประมงที่เขาอยู่พื้นที่ชายฝั่ง
เขาจะเริ่มเจอพวกข้าวของเครื่องใช้อะไรที่คิดว่า
น่าจะเป็นของกำลังพลบนเรือที่ลอยมาตามชายฝั่งไหม

นอกจากเจสสกียี่สิบลำแล้วนักธุรกิจในพื้นที่ที่อำเภอปะทิวนะ
เขาก็ลงขันกันเลยสนับสนุนเรื่องค่าน้ำมัน
อาหารการกินก็เอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่

บอกว่าจะดูแลเรื่องอาหารให้ตลอดจนครบภารกิจเลยนะคะ

ว่าชาวประมงชาวเรือชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาเจออะไรกันบ้าง
เขาไปเจอกางเกงวอร์มค่ะเป็นกางเกงวอร์มผ้าร่ม
สีกลมสีกลมแถบสีแดง
แล้วก็เจอหมวกคลุมทรงถังสีดำ
รวมถึงผ้าผ้าปิดกันแดดเนี่ยนะ
เนี่ยดูสิที่เอามาอยู่ริมชายหาดเนี่ย

นี่ไปเจอตรงหาดทุ่งซางที่ประทิวของชุมพรนะคะ
เดี๋ยวต้องส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์ต่อไปด้วย
แล้วตอนนี้ทีมอาสากู้ภัยเองเขาก็มีการเปลี่ยนกำลังออกเดินทาง
เพราะว่าเขาต้องเดินเท้าตามแนวชายฝั่งที่ประทิว
ไปตรวจสอบด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงาน
บุคคลศูนย์หายเพิ่มเติมนะคะ นะครับ
รอภารกิจของกองทัพในการค้นหากำลังพลที่ศูนย์หายกันต่อนะครับ
ยังเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับ